คุณผู้ชมครับมาดูกรณีเด็กวัดหายตัวไปนานหลายวัน
ห้องน้ำในวัดที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
คาดว่าเป็นโรคลมชักกำเริบขณะที่เข้าห้องน้ำ
และเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก วัน

ตำรวจสพศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
ที่วัดเขากระโดนตำบลหนองน้ำใสอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่พร้อมกู้ภัยรุดเข้าที่เกิดเหตุ

ลักษณะก้มหน้าลงอ่างน้ำด้านข้างซ่วม
แล้วก็เริ่มอืดมีกลิ่นเหม็น
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก วัน

ต่อมาทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายประยูนสัมมาแก้ว

สอบถามจากพระลูกวัดเขากระโดน
พระท่านก็บอกนะครับว่าผู้เสียชีวิตเป็นเด็กวัด

แต่วันเกิดเหตุซึ่งไม่ทราบว่าวันไหนเหมือนกัน
ทราบเพียงว่านายประยูนเด็กวัดคนนี้ได้หายตัวไป
คิดว่าน่าจะกลับบ้านไปหาญาติ
ทางพระก็ไม่ได้เอกใจอะไรกันนะครับ
แล้วก็มาถึงวันนี้ก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำ
ก็สังเกตเห็นว่าประตูห้องน้ำมันล็อกอยู่ห้องหนึ่ง
เดินไปดูใกล้ใกล้ปรากฏว่าโอ้โห
กลิ่นเหม็นเน่ามันโชยมาจากด้านในห้องน้ำ
ทีนี้พระแล้วก็ลูกวัดคนอื่นนะครับ
ก็กระโดดถีบประตูให้ประตูพังคือพังประตูเข้าไปแหละนะฮะ
แล้วก็พบเป็นศพดังกล่าวนะครับ
ด้านของตำรวจสพศรีคิ้วเปิดเผยว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวก็คือโรคลมชัก
ซึ่งได้สอบถามจากทางญาติและคาดว่าวันเกิดเหตุ
อาการลมชักน่าจะกำเริบประกอบกับผู้ตายเข้าห้องน้ำอยู่
จึงทำให้ไม่มีใครทราบว่าเสียชีวิตอยู่ภายใน
แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือได้นะครับ
เมื่อตรวจสอบในพื้นที่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
กู้ภัยก็นำศพส่งชนะสูตรอีกครั้ง
ให้ญาตินำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ